จริงแล้วประทัดเขาห้ามขายอยู่แล้วแหละ
แต่ว่ายังมีคนแอบเล่นแอบจุดอยู่นะคะ
โดยเฉพาะเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะ

เพราะว่าที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
เกิดเหตุการณ์เด็กชายอายุสิบสองปีนะคะ

แล้วก็จะจุดแล้วก็จะโยนตามทางไงให้มันดัง
แต่ช่วงที่จุดเนี่ยค่ะมันจะ
เขาจะโยนแล้วมันโยนไม่พ้นมือคุณ

นิ้วทั้งห้านิ้วหายนะคะ

นำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ
ทราบชื่อเด็กชายสงกรานนะคะ

ตามปกติซ้อนรถจักรยานยนต์กันออกไป

เพื่อนนั่นแหละขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบอกว่า
หลานถูกประทัดระเบิดใส่มือ
นิ้วทั้งห้าขาดความตกใจก็เกิดขึ้น

แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือด้วย
นายบุญจันทร์บุตรโชธผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นเด็กกลุ่มนี้ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วได้ยินเสียงประทัดดังขึ้นหนึ่งนัดปั้ง
จากนั้นตัวเองวิ่งออกมาดูค่ะ
เห็นเด็กชายถูกประทัดระเบิดใส่มือ
เป็นมือซ้ายนะเลือดไหลนองเลย
บางส่วนห้อยตรงเตงติดอยู่ที่มือแต่มันขาดแล้ว

หลุดไปเลยใช่ไหมหลุดไปเลยกองอยู่ที่พื้นเลย
กองเลือดเต็มไปหมดเลยเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะนำเสนอข่าวเพื่อเป็นการเตือนกันนะคะ

เราทราบนะว่าบางทีส่งน้องไปเรียนเนี่ย
ก็ไม่ทราบว่าเขาไปแอบซื้อประทัดตอนไหน
แต่ว่าก็เตือนไงคะตอนที่อยู่บ้านก็บอกเขาเป็นข้อมูลว่า
อย่าไปเล่นนะมันอาจจะระเบิดใส่มือได้เดี๋ยวได้รับบาดเจ็บไปเนี่ยนะคะ

จริงต้องไปตรวจสอบนะคะไล่ไปถามเลยว่าน้องเนี่ย
ไปซื้อประทัดที่ไหนต้องจับคนขายค่ะ